ใครอยากเป็นเศรษฐี

แล้วเราได้เศรษฐีทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

แคมเปญคาราบาลแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองครับ
แสดงความยินดีกับคนล่าสุดก็คือคุณสมพรเซมมุกดาครับ

มาจากไหนล่ะเนี่ยคุณสมพรเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดสมุทรปราการครับ
ไม่รู้นะว่าคุณสมพรเนี่ยเขาทำบุญมาด้วยอะไร

เคล็ดลับคือทุกเช้านะ
ก่อนจะไปทำงานคุณสมพรเขาต้องส่งฝาคาราบาลแดง

แล้วคาราบาลแดงเขาแจกเยอะแจกจริงแจกต่อเนื่องแจกแล้วทั่วไทย
ใครอยากโชคดีเป็นเศรษฐีได้พลิกชีวิตแบบพี่สมพรเนี่ย

เพราะว่าร้านต่อไปรอคุณอยู่ครับ
ยังมีนะคะรางวัลล้านต่อไป

ย้ำเรื่องของรางวัลกันหน่อยละกันค่ะแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ยังเหลือล้านที่สามอยู่นะ รวมถึงด้านข้างนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะครับ
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นนิวคลิกหนึ่งสองห้าแล้วก็ตกแต่งสีแดงแดงเขียวเขียว
ไตล์คาราบาลแดงแบบนี้แจกอีกร้อยรางวัลรวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ย
กว่าร้อยเอ่อกว่าแปดล้านบาทนะคะ ซึ่งกติกาง่ายมากค่ะคุณผู้ชม ครับ
เขียนบีบแล้ว ก็ส่ง ทำยังไงบ้างเขียนเอาเศษกระดาษมาก่อนนะ อา อืม
เขียนเลยถ้าเกิดใครที่ดื่มคาราบาลแดงเขียนว่าวิตามิน บี สิบสอง
หลังจากนั้นก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ลงในกระดาษด้วยลายมือของเรานี่แหละ
พับแล้วก็ใส่ใต้ฝาคาราบาลแดง ส่วนฝาคันโซคูณสอง
เอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าตับแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่น
ทีนี้ขั้นตอนการส่งต้องส่งนะคะส่งที่ตู้ปนสองบางปะกง
ฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือว่าจะส่งที่กล่องชิงโชค
นี่จะทำแบบพี่สมพรก็ได้นะ ส่งที่ร้าน ซี เจ มอ ทุกเช้าทุกวันแบบนี้ก็ได้อืม
หรือว่าร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้เหมือนกันนะคะ
อย่าช้านะแจกกันทุกวันค่ะ แล้วก็ติดตามประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีได้ทุกวันเลย
ในรายการตลอดข่าวตอนเก้าโมงครึ่งส่งกันมาได้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
ใครดื่มบ่อยเราไม่ห่วงอยู่แล้วแต่บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อบ่อย
เดี๋ยวนี้คาราบาลแดงราคาเท่าไหร่นะสิบบาทเท่าเดิมคุณผู้ชมฮะ
พร้อมทั้งเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนี่ทางซ้ายนี่คันโซ
คูณสอง เ ป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นครับ มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทน ครับ
และสารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้า
ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศเลยย้ำอีกครั้งมาร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปกันได้ง่ายๆด้วยการส่งฝากันเข้ามา